เขาก็โอ้โหงานตอนนี้ไม่มีอะนะ

ล่าสุดนะคะหลังจากหายจากโควิดนี่แหละค่ะ
นั่นก็คือธุรกิจร้านกาแฟนะคะ
ที่ควักเงินกว่าสามล้านบาท
ในการลงทุนทำธุรกิจครั้งนี้อยู่ที่จัง

เพราะว่าช่วงสถานการณ์โควิดนี่แหละค่ะ

ตอนนี้งานแสดงดนตรีมันหายหดหมดเลยค่ะคุณผู้ชม

เพื่อให้น้องในวงมีรายได้ค่ะ

ก็เป็นห่วงนะเราก็รู้สึกว่า

ผมไม่ได้กะว่าผมทำทำร้านเนี่ย

หรือให้น้องไม่ได้อยู่กันเฉย

ทีมของเราที่กำลังว่างงานอยู่

เรียนเชิญทุกท่านทุกคนที่ทีการ์เด้นนะครับผม
มา ทำบุญร้านด้วยกัน

เรามาฟังเพลงเบาๆ